ไปด้วยนักท่องเที่ยวเลยนะครับตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็น
ตอนแรกเนี่ยเขาก็มีการกะการคาดการณ์ไว้นะครับว่าเมื่อคืนนี้
แล้วก็บริเวณข้างในเนี่ยมีความหนาแน่นแล้วก็อัดแน่นกัน
ก็วันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคนเนี่ยเยอะตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นเลยนะครับ
โดยนักท่องเที่ยวตามที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่บริเวณถนนจักรพงศ์เป็นช่วงที่จะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าถนนบริเวณถนนเข้าสารนะครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติก็ยังคงเลือก ฐานเป็นแลนด์มาร์คในการเดินทางมาท่องเที่ยวในสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงกลางวันและคาดว่าจะปักหลักกันจนถึงช่วงกลางคืนนะครับ
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อคืนนี้คนเนี่ยแน่นเลยนะครับในถนนข้าวสารแล้วก็บางคนหายใจไม่ออกถึงขั้นเป็นลมกันเลยนะครับทำให้วันนี้คุณผู้ชมครับทางความคืบหน้าการดูแลการจัดการ ถนนข้าวสารนะครับทางด้านสน.ชนะสงครามครับวันนี้ก็ทางผบตรก็เดินทางมาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยด้วยนะครับรับมือนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็

เพื่อเป็นการลดสิ่งกิดขวางการจราจรรวมทั้งเตรียมจัดระเบียบแผงลอยต่าง
ที่มีการตั้งขวางทางเท้าในถนนเข้าสาร
ในลักษณะของการขอความร่วมมือครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่บริเวณความเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมครับ
พบว่ามีมิจฉาชีพมากรีดกระเป๋าของนักเที่ยวชาวจีนนะครับ
มาเที่ยวถนนข้าวสารโดยได้โทรศัพท์ไอโฟนไปหนึ่งเครื่องครับคุณผู้ชม
ทำให้ต้องเข้ามาแจ้งความแล้วก็ติดตามโทรศัพท์ที่สนชนะสงครามนะครับ
ก็อยากแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ให้ระมัดระวังการสะพายกระเป๋าแล้วก็การเบียดเสียดคนในที่เล่นน้ำสงกรานด้วยครับคุณผู้ชมครับ

การเข้าให้เข้าที่บริเวณผ่านทางถนนจักรพงศ
แล้วก็เข้าไปถนนข้าวสารและออกบริเวณถนนตะนาวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเดินวันเวย์ได้สามารถที่จะวนกี่รอบก็ได้คุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเข้าได้เพียงแค่ฝั่งของถนนจักรพงศ์ครับ
นัทวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนข้าวสารครับ